คุณผู้ชมเคยได้ยินคำพูดที่ว่าคนตายขายคนเป็นไหมครับ
เขาเปรียบเทียบว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ

เป็นดราม่าที่ทางท่านเจ้าอาวาสวัดดังที่นนทบุรีต้องออกมาชี้แจงครับ
วัดชลประธานรังสฤษดิ์บอกว่า
มีการเก็บค่าใช้จ่ายจริงนั่นแหละ
เพื่อป้องกันคนนอกมาหากินกับวัด
โพสต์ข้อความรายละเอียดของค่าใช้จ่าย
ในการจัดงานศพไว้เยอะแยะเลย นะฮะ
พระปัญญานันทมุณีสง่านรนอง
ท่านเจ้าอาวาสวัดชนประธานรังสฤษ

ชี้แจงแบบนี้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
เป็นการเข้าใจผิดของผู้โพสต์
โดยไม่ได้มาสอบถามกับทางวัด
ซึ่งเรื่องดังกล่าวยอมรับว่าทางวัดเนี่ยเก็บค่าใช้จ่ายจริง
โดยวัดและคณะกรรมการวัดได้ประชุมร่วมกันแล้ว
เห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับญาติโยมที่สุดนะครับ
มาฟังเหตุผลดูนะครับ
เพราะการที่วัดต้องตั้งกฎดังกล่าวขึ้นนั้น

เวลาญาติโยมนำศพมาตั้งสวดเนี่ย
จะต้องเสียเงินหาโรงศพ

ทางวัดจึงจัดให้มีการประมูลโดยวัดเนี่ย
เป็นผู้กำหนดค่าใช้จ่ายให้ถูกลง

จะมีราคาสูง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

ไม้วางหน้าโรงศพและที่หน้าเมน

ท่านบอกว่าราคาสูงเป็นหลักแสนบาทนะ

แต่ถ้าเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ต้องมีค่าใช้จ่าย

แต่ถ้าเป็นดอกไม้สดต้องไม่เกิน แปดพัน บาทเท่านั้น

เพราะว่ามีบริษัทเข้ามาประมูล
และเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย

ก็ต้องให้เขาดำเนินการ
มีค่าใช้จ่ายอะไรต้องให้เขาดำเนินการ

ซึ่งคนที่นำไปโพสต์ว่ามีค่าวางโลงศพสอง
ค่าเจ้าหน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาท
เป็นเรื่องที่ทางวัดเนี่ย

คืออย่างนี้ฮะเงินที่ทางวัดได้มาเนี่ยท่านบอกว่าเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายของเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลในเรื่องนี้ยืนยันว่าวัดเนี่ยไม่หากินกับศพหรอกโยมวัดเป็นสถานที่ต้องต้องคอยช่วยช่วยเหลือประชาชนมากกว่า ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของวัดทราบค่ะ
บอกว่า น่าจะมาจากกรณีนี้
ครับคุณผู้ชมครับคือมีญาติของผู้เสียชีวิต

มาตั้งสวดที่วัด เจ้าหน้าที่ชี้แจงไปว่าโอ้คุณครับ
โลงสามชั้นเนี่ยมันเข้าเข้าเมนไม่ได้นะ
เอาเข้าไปเผาไม่ได้นะครับจึงอาจทำให้เขาไม่พอใจ
นอกจากนี้เนี่ยญาติโยมบางรายโทรศัพท์มาติดต่อขอจองสารา
จำไว้เลยนะครับว่าวัดนี้เนี่ยเขาไม่ให้จองทางโทรศัพท์
คือถ้าใครเอาเอกสารมาก่อนติดต่อทางวัดก่อนคุณได้สิทธินั้นก่อน
คือจะไม่มีการแบ่งแยกว่าสารานี้ใครจองนะครับ
ให้เป็นไปตามลำดับก่อนหลังบางครั้งโยมบางรายเนี่ย
ไม่มีเงินค่าทำศพมาติดต่อวัดทำให้ฟรีทุกอย่าง
เสียด้วยซ้ำไป ด้านนางสาววิรัญญาแก้วศรีนนท์นะครับ
คนนี้เป็นเจ้าของกิจการหีบศพซึ่งเป็นผู้ที่นำเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย
มาโพสต์ชี้แจงบ้างว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย
เพราะว่ามีเพื่อนมาติดต่อว่าญาติของเขาได้เสียชีวิต
จะซื้อหีบศพจากที่ร้านเธอจึงให้ไปถามที่วัดก่อน
เพราะเคยรู้มาว่าทางวัดจะเรียกเก็บค่าใช้จ่าย
ค่าวางโลงอะนะฮะถ้าเอามาจากข้างนอกอะเมื่อเพื่อนไปสอบถาม
ก็ได้รับเอกสารชี้แจงค่าใช้จ่ายก็เลยส่งมาให้ดู
เธอเห็นแล้วรู้สึกตกใจจึงนำมาโพสต์
เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีหรือว่าให้ร้ายทางวัดแต่อย่างใดนะครับ